จ่ายทะลุมาเดียวก็ดึงจังหวะเข้าขวา
พรวดไม่ได้แล้วเปิดยกมาได้โอกาสโหม่ง
ไปแล้วครับสามประตูต่อหนึ่ง
เป็นคนเดิมนะครับจักรพันธ์แก้วพรหม
ยิงให้บุรีรัมย์ได้อีกแล้วนะครับ
นัดที่แล้วที่เจอกัน ก็ยิงประตูใส่เมืองทองได้เลยครับ
ถือว่าเป็นเด็กเก่าของเมืองทองด้วยครับ
จักรพันธ์แก้วพรหม เคย อยู่กับเมืองทอง
คว้าแชมป์มาด้วยกันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ
โอ้โห จากที่มีฮึดขึ้นมานะครับ
ดูจังหวะได้ประตูอีกครั้งครับโอ้โห
เอาชนะลายล้ำหน้าของเมืองทองได้ดีครับ
ดิโกลูซันโตก่อนที่จะเปิดไปให้มงเน่งๆแบบนี้
ไม่เหลือครับ จักรพันธ์แก้วพรหม โอ้โห

พยายามรอจังหวะแต่ดิโอโก้ก็เลือกเปิดให้เลยครับ

ต้องชมดีโก้ด้วยนะครับจังหวะเปิดลูกนี้

เอาชนะลายกับดักล้ำหน้ามาได้

เปิดลูกนี้หมดสิทธิ์ครับกวิน